คุณผู้ชมคะจากทีมพี่ลูกเกดมาต่อกันที่ทีมพี่บีกันบ้างดีกว่า ค่ะ
ช่วงนี้ต้องบอกว่าหลายคนจับตามองเรื่องความรักของพี่บีมากเป็นพิเศษ
แต่ว่าแหมเรื่องหัวใจของพี่บีเนี่ยไปดูในโซเชียลมันเหงายังไงชอบปนนะ
ใช่เราก็เลยไปถามว่าพี่บีช่วงนี้ความรักมันเป็นยังไง
พี่บีบอกว่าที่ไม่เปิดตัวไม่ใช่อะไรนะพี่บีถือเคล็ดอยู่ว่างี้
คือเดี๋ยวนี้ดาราเขาเชื่อเรื่องแบบนี้กันเยอะเลยนะ
หนึ่งในนั้นก็มีพี่บีน้ำทิพย์อยู่ด้วยนะคะ
พี่บีเนี่ยเล่าให้สื่อมวลชนฟังนะหลังจากที่ถูกถามเรื่องความรัก
ว่าโดนทักเรื่องนี้มาตลอดเลยเมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่นะคะ
แต่หลังก็ฟังไว้บ้างแหมรักที่ผ่านมารักเก่ามันก็เข้าเขาอยู่บ้างอะเนาะ
ไม่ค่อยประสบความสำเร็จค่ะแต่นอกจากเรื่องหมอดูส่วนตัวเนี่ยก็รู้สึกว่า
เรื่องความรักสำหรับพี่บีเนี่ยไม่อยากจะบอกใครอยู่แล้ว
คือตั้งใจเอาไว้แล้วแหละว่ารักครั้งนี้ไม่ขอเปิด
ถึงแต่งงานเลยนะแต่งงานก็จะขอแต่งแบบเงียบดีกว่า
อยากให้เรื่องความรักมันเป็นเรื่องส่วนตัวจริง
ถือเคล็ดค่ะเพราะว่า มีหมอดูมาทักบอกว่าถ้าเกิดเปิดปุ๊บคือเลิกแน่นอนค่ะ
หรือไม่มันก็จะมีเรื่องที่มันแบบไม่ดีเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่โดนทักมาตลอดแต่ว่าเราไม่เคยแบบสนใจอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออต่อไปถ้ามีความรักเราก็จะไม่พูดดีกว่าอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยเวลาแบบพอคนเริ่มรู้หรืออะไรอย่างนี้
มันก็จะมีเรื่องตลอดสมัยนี้แล้วไม่จำเป็นดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าจะเปิดตัวเพื่อที่จะแบบให้คนมารู้ว่าแฟนเราคือใครอะไรยังไง
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวถ้ามันไปไม่รอดก็โดนว่าอีก
ถ้าแต่งงานก็คงไม่ประกาศด้วย
เออก็คงไม่ประกาศด้วยคงแบบเงียบอะไรอย่างนี้

เออเขาไม่อยากให้มีอะไรหวือหวาอะไรแบบนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะ
ไปกันต่อค่ะที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อสนยุคโอ้โห
บอกเลยนะคะว่าความหล่อเนี่ยไม่ปรานีอะไรทั้งสิ้น
ฉันไม่ได้บอกน้องนัทบันเทิงไทยรัฐของเราไปเจอมาเมื่อวาน
คุณผู้ชมเขาบอกว่าน้องนัทเนี่ยเสียทรงเลยนะจ๊ะเก็บทรงไม่อยู่จ้า
แล้วต้องบอกว่าเพิ่งจะผ่านวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มสนมาหมาดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เอง
ความปังก็คือสนยุคเนี่ยเขาเดบิวเข้าสายบุญแล้วนะคุณผู้ชม
เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปทำบุญใหญ่กันที่จังหวัดภูเก็ตไปร่วมพิธีสมโพธิรูปหล่อเหมือนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
สาววิววรรณรสนางเอกคู่ขวัญเขาก็ไปด้วยเห็นในรูปใช่ไหมคะ
หนุ่มสนเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยนะเริ่มสนใจเรื่องของการทำบุญเพราะอะไร
เพราะผู้จัดการส่วนตัวเขาชอบทำบุญผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยเป็นคนใกล้ชิดเนาะอยู่ด้วยกันก็พากันทำบุญจัดงานบุญเป็นประจำ
หลังจากที่ได้ทำบุญเฮ้ยรู้สึกว่ามันมีความเย็นอกเย็นใจเข้ามาในชีวิตถึงขั้นที่หนุ่มสนเนี่ยบอกเลยนะว่าที่ผ่านมาทำไมตัวผมเองไม่เคยเปิดใจให้กับเรื่องนี้เข้ามาในชีวิตเลย
เออเอาไปฟังเสียงหนุ่มสนกันหน่อยค่ะ
ผมไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าจริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่ารู้สึกว่ารู้ว่ามันดีอะทำไมไม่เปิดเปิดประตูให้ให้แบบ เขาเข้ามาในชีวิตเราก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วพอได้เข้าไปศึกษาหรือสัมผัสจริงเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นยังไงบ้างพี่?
คือรู้สึกเนี่ยคือผมนั่งสมาธิเยอะผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่นั่งตั้งนานแล้วนะฮะคือมันทำให้เราแบบนิ่งขึ้นเยอะทำให้เราแบบโฟกัสเราดีขึ้นเยอะหลับสบายขึ้นอารมณ์ดีขึ้น ความกลัวน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับผม

ก็เพิ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด นะครับรู้สึกว่าเราโตขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งโตเป็นผู้ใหญ่แล้วครับ เพิ่งอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดจริง

แต่หน้าได้นะหน้ายี่เอือดอยู่ วันนี้ต้องบอกว่าพี่สนแบบว่า ขอบคุณครับ
หล่อมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับ เนี่ยเห็นไหมน้องนัทเขาออกตัวเลยว่าหล่อจริงๆเออบอกเรื่องอายุแต่น้องนัทเขินงง